ไปที่เรื่องน่ายินดีของเจ้าสาวคนล่าสุดดีกว่านะคะ

ขอออกมาเปิดใจนะกลางกองถ่าย

คุกเข่าขอแต่งงานที่ทิเบสเลยนะ

คบกันมานานห้าปีค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นจะเป็นอย่างไร
รวมไปถึงเลิกแต่งจะคลอดตอนไหนนะคะ

ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะจนถึงวันนี้
ก็พาไปในจุดที่
สูงที่สุดที่เราสามารถจะเดินเท้าไปถึงได้
ก็คือเป็นความตั้งใจของพี่จิ๊บที่หลังคาโลก
ตอนนั้นมันมีหลายความรู้สึกมากค่ะ
มันเกิดขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่านี่เป็นความจริงหรือเปล่า

ยังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยอยู่เลยค่ะ
จะเป็นปลายปีนี้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องของงานอีกที
แต่ถ้าเกิดว่าปลายปีนี้ไม่ทันก็คงจะต้องขยับออกไปอีก โอ้โหยินดีด้วยจริงๆนะคะบรรยากาศสุดโรแมนติกเลยนะจ๊ะขอแต่งงานในที่สูงเลยนะคะคุณผู้ชมเออ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่เนี่ยยิ่งสูงยิ่งอบอุ่นอุ้ยหวีดเวอร์หวานแหววนะคะคุณผู้ชม